เราตามข่าวนี้กันมาเป็นสัปดาห์แล้วนะคะ
สำหรับอาการป่วยของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
คุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณนั่นเองค่ะ
เรามาติดตามความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ
คุณสิริโชคค่ะลูกชายของคุณอาสอนเพชรนะคะ
ได้โพสต์แจ้งข่าวอาการป่วยของคุณพ่อค่ะ

คุณหมอกำลังทำอุณหภูมิให้ร่างกายของคุณพ่อเย็นลง

แล้วก็ต้องประเมินด้วยว่าสมองของคุณพ่อ

เพราะว่ากว่าจะนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ย

หยุดหายใจไปราวประมาณ สองถึงสาม นาทีนั่นเองค่ะ
และหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการล้างไตไปนะคะ
คุณผู้ชมค่าไตก็เริ่มลดลงแล้วนะคะ
ลูกชายก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าสัญญาณดีค่ะ

จากคุณหมอแบบนี้ในทุกวันนั่นเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้หลังจากที่รักษาอุณหภูมิครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว

เพื่อดูว่าตัวคุณอาสอนเพชรมีอาการตอบสนองมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ขณะเดียวกันที่ภรรยาคู่ชีวิตของคุณอาสอนเพชรค่ะ
เดินทางไปกราบขอพรท้าเวสวรรณ
ที่วัดจุลามณีที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ

ส่งไปถึงคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณค่ะ

ทุกคนได้ฟังกันอีกครั้งนั่นเองนะคะ

ทางครอบครัวเขาก็จะมีการเดินทางไปทำบุญกระถิ่น
ที่บ้านเกิดที่สุพรรณบุรีนั่นเองนะคะ

ขอให้ทางครอบครัวเนี่ยเจอกับข่าวดีแบบนี้ทุกวันนะคะ